พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรียุธยาค่ะมีแก๊งปลาหินอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เป็นวัยรุ่นคึกขนองปลาหินใส่รถเก๋งใส่รถทัวร์
คืนเดียวสองรายค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชีย
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียเชิงสะพานข้ามแม่น้ำลบบุรี
เส้นทางมุ่งหน้านครสวรรค์กิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดตำบลโพสามต้น
อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบก็เจอว่าบริเวณเชิงสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรี
ขาลงมีรถโดยสารร่วมบขศจอดเปิดไฟกระพริบอยู่ค่ะ
จอดอยู่เลยคอสะพานไปประมาณสามร้อยเมตร
กระจกด้านหน้ามุมบนกลางเนี่ยเป็นรอยคล้ายถูกของแข็งกระทบ
จนเป็นรอยร้าวเกือบแตก
จากการสอบถามนายวิเวศจันทวงศ์คนขับรถ
ก็รู้ว่าได้ขับรถออกมาจากหมอชิดนะคะ
ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มมีผู้โดยสารสามสิบสี่คน
พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุก็คือก่อนจะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำลบบุรี
ก็ถูกปลาหินใส่รถค่ะ
ไปฟังเสียงคนขับรถทัวร์ดูหน่อยนะคะ
ผมขับมาเลนกลาง แล้วก็ผมเห็นตรงที่มืดๆอะ
จะมีวัยรุ่นกับมอไซค์หันหัวไปทางนู้น
ผมเห็นแล้วแหละแล้วก็เขายกยกมือขึ้นอย่างนี้
ผมก็นึกว่าเขาโบกโบกอะไรน่าจะโบกอะไรสักอย่าง
ครับ ขับมาแป๊บเดียวโดนเลยครับตูมเลยครับก้อนหินนะฮะ

เหมือนยกมืออย่างเงี้ย ยกมือปุ๊บแล้วก็ ครับผม

มาจากกรุงเทพเข้าไปที่พยาว
แล้วที่ว่าเกิดเหตุมีมีสองคันเหรอที่โดน

ห่างกันไม่ถึงห้านาทีค่ะคุณผู้ชม

ขับรถเก๋งจอดต่อท้ายรถทัวร์
กระจกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็มีรอยนะคะ
คล้ายกับถูกของแข็งกระทบจนร้าว

ขับรถไปรับแฟนมาจากบริษัทในอำเภออุทัย

แล้วก็ที่มาเล่นกลางครับแล้ว

แต่ผมไม่เห็นเพราะฟิล์มข้างๆมันมืด

ครับ ครับผม และและเหตุเกิด
คันเนี่ยตอนเนี้ย เหรอครับรถบัสคันหนึ่งแล้วแล้วน้อง สองคันครับ

ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวัยรุ่น
ที่มีความคึกขนองมาจอดรถแล้วก็ใช้ก้อนหินปาใส่รถที่วิ่งผ่านไปมา
จากนั้นก็หลบหนีไปตำรวจบอกว่าจะติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ